ไปดูเหตุการณ์ความหึงหวงแต่ว่าจบด้วยเหตุการณ์ที่มีผู้เสียชีวิตที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ
ชายหญิงคู่หนึ่งเขาเป็นพนักงานร้านหมูกระทะแห่งหนึ่งนะครับ
ฝ่ายชายอายุ ยี่สิบห้า ไม่พอใจที่ฝ่ายหญิงอายุ สิบเจ็ด ปีเนี่ยตีตัวออกห่าง
ลากผู้หญิงเข้าไปในร้านครับแล้วก็ใช้มีดจ้วงแทงหลายแผลจนเสียชีวิต
แล้วก็ตามจับกลุ่มตัวได้ฝ่ายชายอ้างว่าถ้าตัวเขาไม่ได้คนอื่นก็ต้องไม่ได้ผู้หญิงคนนี้ไปเช่นเดียวกัน
ไปเจาะประเด็นพร้อมกันครับ
นี่เป็นนาทีหนุ่มวัย ยี่สิบห้า ปี
ความมีดทำครัวกระหน่ำแทงแฟนสาววัย

ภายในห้องครัวร้านหมูกระทะตำบลช้างเผือก

เพื่อนในร้านจะพยายามห้ามปราม

พบมีบาดแผลถูกแทงบริเวณลำตัว
และต้นคอกว่าสี่สิบแผล

หลังเดินหนีออกจากร้านไปได้ไม่ไกล
สภาพคุมสติไม่ได้
วันนี้ตำรวจคุมตัวผู้ก่อเหตุ
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่เกิดเหตุ
ใช้เวลาประมาณสิบห้านาที

ที่เขาลงมือทำไปเพราะรักมาก
ไม่ต้องการให้ใครครอบครองทั้งตัวและหัวใจอดีตแฟนสาว
หากเจ้าตัวไม่ได้คนอื่นก็ไม่มีสิทธิ์ได้ครอบครอง
และอีกเหตุผลที่ต้องกระหน่ำแทงหลายครั้ง
ก็เพราะว่าต้องการให้แน่ใจว่าอดีตแฟนสาวจะไม่ฟื้นขึ้นมา
และหลังจากนี้หลังเขาถูกลงโทษตามกฎหมายแล้ว
บวชอุทิศให้กับอดีตแฟน
ผมมีทางเลือกไงพี่ ถ้าย้อนกลับไปได้เราจะทำไหม มันจำเป็นต้องทำไงผมจับผมจับคอเสื้อไว้ไง ก็แทงตรงเนี้ย ไว้อยู่พี่ จับคอเสื้อเขาไว้ ครั้งไหมหรือครั้งเดียว จับ จับ หลายครั้งอะ ผมอยากให้เรื่องมันจบไป

แล้วมีปืนไงถ้าผมไม่ได้คนอื่นก็ไม่ได้ไงพี่ผมก็บอกเขาแล้ว เราไม่อยากให้คนอื่นได้เขาไป แล้วเราเป็นยังไงครับ พอคนอื่นไม่
ได้แล้วเราเป็นไงครับผม ผมรักเขาพี่ ด้านพี่สาวของหญิงสาวผู้เคราะห์ร้าย
ไม่รู้จักและเคยเห็นหนุ่มคนนี้มาก่อน
แต่ก่อนที่จะเกิดเหตุเขามาหาเธอ
น้องสาวถูกทำร้ายแต่ไม่คิดว่าจะถึงขั้นเสียชีวิต
ส่วนที่อ้างว่ารักน้องสาวของเธอมาก
หากรักจริงทำไมต้องลงมือฆ่ากันแบบนี้

ต้องการให้คนที่ทำน้องสาวเธอถูกจองจำ
ไม่ต้องออกมาสู่โลกภายนอกและไม่ต้องมาบวชให้

ไม่เคยเห็นเลย แล้วพอเขาบอก

พูดว่ายังไงครับเราบอกเขาว่าไงครับ อืมเขาก็ไม่พูดไม่ไม่พูดอะไรตอนนี้สับสนไปหมด แล้วเขาบอกว่า
อยากเจอน้องพูดคำว่าอยากเจอน้องอย่างเดียว
ค่ะอยากเจอน้องเป็นครั้งสุดท้ายหรือเปล่าค่ะค่ะ ที่เขา
พูดแบบนั้นเราเอกใจอะไรไหมว่าอยากเจอน้องเป็นครั้งสุดท้ายก็เอกใจ
เราก็ว่าเขาอยากเจอเพื่ออะไรแบบนี้
โหดมาก

ถ้าโดยถ้าดูสภาพของ

ถ้ารักถ้ารักไม่ต้องทำแบบนั้นก็ได้
ตำรวจแจ้งข้อหานักนายจธีฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และจะนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดเชียงใหม่ต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน